จับคนร้ายและคนร้ายเขาขโมยรถจักรยานยนต์พ่วงข้างไป
สารวัตรท่านนี้ไม่ยอมที่จะลดละนะ
ก็เลยปีนขึ้นไปตรงรถพ่วงข้างของจักรยานยนต์
แต่ท้ายที่สุดไปประสบอุบัติเหตุนะครับ
นี่แหละครับเมื่อกี้ช่วงจังหวะยื้อยุด
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านอภิวัตพาณิชย
ภายในตลาดรวมพืชผลหัวอิดตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
สามารถบันทึกภาพผู้ต้องหาเป็นชายหนึ่งคนอายุประมาณ
ห้า ปีหนีจากการจับกลุ่มของตำรวจ
แล้วก็จะมาขโมยรถจักรยานยนต์พ่วงข้างคันเมื่อกี้ไปที่จอดอยู่หน้าร้าน
ขับพุ่งชนตำรวจที่ติดตามมา
ก่อนตำรวจนายดังกล่าวจะกระโดดขึ้นรถพ่วงข้างไปกับผู้ต้องหาซะเลย
แล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุชนกับรถกระบะบนถนนกะโรม
จนบาดเจ็บสภาพหลังจากที่ชนแล้ว
ตำรวจที่กระโดดขึ้นรถพ่วงข้างก็คือ
ร้อยตำรวจเอกนรากรเอียดช่วยสารวัตรปราบปรามสพขนอม
ช่วยราชการที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
เหตุการณ์เกิดขึ้นขณะไล่ติดตามเครือข่ายยาเสพติด
ในตลาดรวมพืชผลหัวอิดครับ
รับแจ้งว่ามีการเข้าไปจับอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าเห็นว่ามี
สารวัตรแกกระโดดขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องหามา แล้วก็ผู้ต้องหาได้ทำการหลบหนีขับออกมาแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุกับรถ กระบะ

ในเส้นทางเดียวกันครับ รถพ่วงที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเอ่อเป็นเป็นเป็นรถที่คนร้ายขโมยมาอย่างนั้นเหรอคะ เบื้องต้นบาด ใช่ครับ
แผลของสารวัตรแกเป็นไงบ้างคะ มีแผลแตกที่ศีรษะครับอาการไม่สาหัส อืมนะครับก็สาร

พ่วงที่พยายามขับหลบหนีกันไปชนอีกทีนะครับ
ตัวคนร้ายเครือขายยาเสพติดก็วิ่งหนีไปได้

ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดรวมพืชผลหัวอิด

ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปครับ